ดูมุมมองหน่อยไหมมุมมองของนักวิเคราะห์หน่อยไหมพี่บุ๊ค
มุมมองนักวิเคราะห์นะแล้วใครเป็นนักวิเคราะห์ในช่วงนี้คุณ

คุณจตุพรพรมพันธ์นะฮะโอ้โหหลายคนก็บอกคุณจตุพร
วิเคราะห์หน่อยสิ คุณทักษิณกลับมามีนัยยะอะไรบ้าง อืม
คุณจตุพรชี้เป้าไปที่บิ๊กป้อม เอ้าเกี่ยวอะไรกัน ค่ะ
ทักษิณบิ๊กป้อมเดี๋ยวฟังเสียงคุณจตุพรนะฮะ ค่ะ
เพราะผมไม่เชื่อว่า นายกทักษิณจะให้คุณอุ๊งอิ๊งมาเป็นนายกรัฐมนตรีนะ
ในวันที่ตัวเองกลับบ้าน เพราะจะเอาสถานการณ์ไม่อยู่
ไม่อยู่มาตั้งแต่การข้ามขั้วบวกกับการกลับบ้านของตัวเองแล้ว
ส่วนคุณเศรษฐานี่แทบจะไม่ต้องพูดถึง ก็จะยิ่งยากตามลำดับ
แต่ว่าถ้าคุณอุ๊งอิ๊งอยากเนี่ยนะครับอยากจะจบเองเนี่ย
ซีกหนึ่งแปดแปดก็พร้อมจะโหวตให้นะ แต่พัง
ก็คือหมายความว่าได้เป็นแต่ไม่ได้บริหารสักวันเดียว
แต่ว่าถ้านายกทักษิณตัดสินใจกลับเนี่ย ขอแทงเลยว่า
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นนายกรัฐมนตรี
เดี๋ยวค่อยมาขยายความคำพูดของคุณจตุพรนะฮะ

เมื่อกี้ได้ฟังเสียงของคุณจตุพรไปแล้วนะครับ
พูดถึงกรณีคุณทักษิณจะกลับบ้านกลับเมืองไทย
แล้วบอกว่าผมขอแทงเลยนายกก็คือพลเอกประวิตรอ่า
โอ้โหเนี่ยคุณผู้ชมฮะ นี่คือการวิเคราะห์ของนายจตุพรพรหมพันธ์
แก่นนำคณะหลอมรวมประชาชนนะฮะ
มองภาพการสัญหานายกรัฐมนตรีในช่วงเปลี่ยนรัฐบาล
หากวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายทักษิณกลับมาเมืองไทย
อาจจะเป็นการเบี่ยงเบนประเด็นเรื่องเพื่อไทยจะจับมือข้ามคั่ว
คุณจตุพรเขาเชื่ออย่างนั้นว่าข้ามแน่นะครับ
โดยไม่สนใจสิ่งที่เคยประกาศหรือสัญญาไว้กับประชาชน
ว่าจะไม่ร่วมกับลุงต่างปิดสวิตช์สามปและสว.
รวมถึงที่นายเศรษฐาเคยบอกว่าจะไม่สังคกรรมกับพรรคภูมิใจไทย
เหล่านี้มันจะหายไปไหนมันจะถูกสลายไปไหนนะฮะ
ซึ่งการสลับจับมือข้ามคั่วคุณจตุพรบอกแบบนี้

แล้วบอกว่าสังคมจะวุ่นวายมากที่สุดเลย
เสียงขับไล่จะดังกระหึ่มเลย
แต่หากนายทักษิณกลับมาแล้วเข้าเรือนจำไปเลย
สถานการณ์ก็อาจจะไม่เป็นอย่างที่คิดนี้นะครับ
ส่วนตำแหน่งนายกรัฐมนตรีที่กำลังโหวตกันอยู่เนี่ย
พอทักษิณกลับมานายกรัฐมนตรีถูกแทงไปที่ใครรู้ไหมฮะ
ป้อมพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
เพราะเชื่อว่าทักษิณไม่น่าจะให้อุ้งอิ๊งเป็น

นี่คุณจตุพรเขาฟันไว้แบบนี้นะครับ
อย่างไรก็ตามในฐานะคนที่เคยมีความสัมพันธ์ที่ดีกันมาก่อนนะ
นายจตุพรยังฝากคำพูดไปถึงคุณทักษิณบอกว่า
ในฐานะที่เคยเป็นคนคุกมาก่อน หากคุณทักษิณกลับมาการใช้ชีวิตในเรือนจำ
ต้องวางทุกอย่างให้หมดนะครับต้องไม่คิดว่าตัวเองเป็นใคร
ต้องทำตัวเหมือนอยู่ในสุสานคนเป็นเหมือนคนที่ตายไปแล้ว
ไม่มีทั้งอดีตและอนาคตขอให้คุณทักษิณอยู่กับปัจจุบันนะครับ
บอกว่าติดคุก วันเดียวก็ถูกฆ่า ตายครับผมก็เป็นเสียง ส่วนน้อย ซึ่งคำขวัญในคุกที่ทุกคนจะ ต้องท่องกัน คุณจตุพรฝากบอก แบบนี้
บอกว่าอยู่ให้เป็นเย็นให้พอรอให้ได้
ซึ่งสามวันแรกที่จะเข้าไปจะมีปัญหาเรื่องการกิน
และการขับถ่ายกันหน่อยนะก็ต้องเย็นให้พอรอให้ได้นะครับ
คุณจตุพรบอกไว้เป็นแบบนี้แหมถึงขั้นบอกว่าขอแทงเลยว่า